ผู้ชมครับความคืบหน้าคดีที่จังหวัดเลยนะครับ
ที่ญาติของผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายเมธารัฐหรือว่าในตั้นเนี่ย
ออกมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าถูกชุดเฉพาะกิจ ปราบรามยาเสพติดของอำเภอเมืองเลย
บุกเข้าไปตรวจค้นยาเสพติดที่บ้าน ไปยิงเขาไปทำร้ายเขาจนเขาตายนะครับ ค่ะ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ที่จังหวัดเลยตามคดีนี้อยู่
ได้เจอนายอำเภอเมืองเลยในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบรามยาเสพติดอำเภอเมืองเลย
ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของชุดที่ไปจับกลุ่ม
จับกลุ่มเนี่ยคือผู้ใต้บังคับบัญชาของในอำเภอท่านนี้
นายกิติคุณบุตรคุณนายอำเภอเมืองเลย
ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบรามยาเสพติดอำเภอเมืองเลย
เรื่องที่เกิดขึ้นนายอำเภอกิติคุณบอกว่า
เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองเจ็ดคนที่เข้าไปตรวจค้นยาเสพติด
ในบ้านพักของนายเมธารัฐหรือในตั้นแล้วก็มีการยิงกัน นะ
ในตั้นเสียชีวิตเนี่ยเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ตอนนี้มีสองในเจ็ดมามอบตัวแล้ว
อีกห้า ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดี
แต่ระหว่างนี้ในอำเภอเมืองเลยบอกว่าได้สั่งปลดทั้งชุดทั้งเจ็ดคน
คือไม่ต้องเป็นแล้วตอนนี้ไม่ต้องปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ที่เป็นชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของอำเภอเมืองเลยเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องเป็น
ส่วนหัวหน้าชุดคือนายอัศวินหินเทานะฮะ ตอนนี้ได้สั่งให้ไปช่วยราชการที่จังหวัดไว้ก่อน
ไม่ต้องอยู่ที่อำเภอเมืองเลย ไปช่วยราชการที่ตัวจังหวัดไว้ก่อน
ระหว่างการสอบสวนดำเนินคดี แต่ท่านนายอำเภอบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ทำตามขั้นตอน
แต่อาจเกิดจากอีกฝ่ายพยายามใช้อาวุธมีดในการต่อสู้
เจ้าหน้าที่จึงต้องป้องกันตัว แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ทางจังหวัดก็ได้ สั่งการให้ไปช่วยราชการ นะฮะที่ที่ตัวศาลากลางจังหวัด
และอีกสี่คนนะครับลูกทีมที่เหลือ เอ่อ
ในตรงนี้ก็คงเรียนว่าในคำสั่ง
ชุดเฉพาะกิจของของอำเภอเมืองเลยเราก็ได้ ด้วยเหตุนี้เราก็เลย ยกเลิกชุดเฉพาะกิจตัวนี้
คิดว่าเป็นเรื่องชุลมุนนะครับแล้วจนทำให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตในที่สุด
ทีนี้มันมีคลิปเสียงอยู่คลิปหนึ่งที่วันนี้มันมีการหลุดออกมานะฮะ
ว่ากันว่าเป็นคลิปเสียงที่มีผู้ใหญ่บ้านคนนึง คุยกับผู้หญิงคนนึงเกี่ยวกับการพยายามวิ่งเต้นช่วยประกันตัว
ในเจ็ดชุดจับกลุ่มที่ไปมอบตัวแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาถูกควบคุมตัวอยู่ตอนนี้เนี่ย
โดยเนื้อหาของการพูดคุย ระบุประมาณว่ามีอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเลยสองคน
กับนายอำเภอคนหนึ่ง กำลังช่วยเหลือกันในการเอาเงินมาประกันตัวให้กับผู้ที่มอบตัวทั้งสองคน
ซึ่งต้องใช้คนละหนึ่งล้านบาท เรื่องนี้นายกิติคุณในอำเภอเมืองเลยบอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยมันหลุดมาจากไหน จะเป็นคลิปจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ค่ะ
แต่ถึงจะจริงก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ที่หัวหน้าจะต้องช่วยเหลือลูกน้อง
แม้ว่าลูกน้องจะทำผิดก็ตาม
นี่นะฮะก็ฟังแบบนี้แล้วก็น่าจะมั่นใจได้
ท่านน่าจะให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านแน่ ก็แล้วแต่ท่านจะคิดก็แล้วกันนะ
ส่วนวันนี้ครับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวชาวรัฐทีวีไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าคนในบ้านยังหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็มันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นที่คนในบ้านบอก
เหมือนกับว่าตอนนี้วิญญาณของนายเมธารัฐจันทร์สว่างผู้ตาย

นางเรวดีชุมแวงวาปีน้องสาวของผู้ตายบอกว่า
ตำรวจสองนายที่มาดูแลความปลอดภัย
แล้วก็เพื่อนบ้านที่เช่าห้องแถวมาบอกว่า

เลยทำให้เชื่อว่าวิญญาณของพี่ชายยังไม่ได้ไปไหน
ดึกแล้ววันนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจ
พอดีเขามาเจอพี่ชายนั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เขาบอกว่าเห็นพี่ชายยืนอยู่
แบบเดินยืนยืนนั่งยืนนั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยู่ร้านเป็นเงาเป็น
เป็นคนเขาเห็นเป็นคนนี่แหละค่ะแบบ
เขาก็ตกใจเหมือนกันเขาก็พอเช้ามาเขาก็มาถามว่า
มีคนนอนเฝ้าร้านก๋วยเตี๋ยวไหมมีอะไรไหม
ก็บอกว่าไม่มีเอาผมโดนแล้วพี่
ก็มี คนงานที่ร้านสำเพ็งเขาเช่าอยู่ห้องแถวที่บ้านนี่แหละค่ะ
เมื่อคืนอันนี้ล่าสุดเมื่อคืน
พี่ชายอาบน้ำแต่งตัวทาแป้งใส่ชุดที่ชอบ ที่ชอบใส่บ่อยที่สุด

พอดีเขาปิดไฟแต่เขาปิดไฟเขาก็เลยเห็นไงคะ

เหมือนอยากสื่ออะไรสักอย่างอยากเหมือนห่วงอะไรสักอย่าง
นั่งอยู่ข้างเขาก็ตกใจเหมือนกัน
ก็มีอีกคนหนึ่งที่เขาเจอนะฮะ
ก็คือหลานสาวของผู้ตายชื่อว่าน้องผู้กันอายุหกขวบ
คือความจริงผู้ตายทีแรกมีข่าวว่ามีลูกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
คนหนึ่งเป็นลูกของผู้ตายอีกคนนึงเป็นหลาน

หลานสาวคนนี้น้องผู้กันก็เลยเรียกผู้ตายมาตลอดว่าพ่อนะครับ
น้องผู้กันบอกว่านายเมธารัฐเนี่ยมาเข้าฝัน
เหมือนกับมาสื่อบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะยังจับคนที่ฆ่าพ่อไม่ได้
วิญญาณก็เลยยังไม่ไปไหนนะครับ

เห็นเป็นพ่อตั้นมาขับรถ แล้วน้องของที่ไปด้วยอะ
นั่งข้างหน้าแล้วหนูนั่งข้างหลัง
แล้วพ่อตั้นก็พาหนูแบบขี่รถไปบอก
เหมือนบอกเพื่อนบอกอะไรแบบนี้
ว่า พ่อตั้นตายแล้วนะ อะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบว่า พ่อตั้นก็ร้องไห้
ร้องไห้แล้วก็ขี่รถไปแล้วก็บอกว่า

พูดคนเดียวอะเหมือน ใช่ขี่รถแล้วร้องไห้แล้วก็บอกว่ามึงฆ่ากูทำไม
แบบนี้ ค่ะแล้วตอนนี้หนูก็ตื่นขึ้นมาสงสารพ่อตั้น ที่ต้องมาเป็นแบบนี้
พ่อตั้นคงเจ็บมากอะไรอย่างนี้ พ่อตั้นเป็นคนดีไหมในใน เขาน่ารักยังไง เป็นคนดีค่ะก็
สอนหนูบอกว่า แบบให้หนูเป็นคนดีอะไรอย่างนี้
ให้ช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ ทางญาติของนายเมธารัฐ
วันนี้เขาก็ยืนยันนะครับว่าเมื่อก่อนเคยมีคดีความเคยต้องโทษจำคุกเนี่ย
แต่ไม่เกี่ยวกับคดียาเสพติด ในบ้านก็ไม่มียาเสพติดไม่เคยต้องโทษคดียาเสพติด
ต้องโทษจำคุกไหมเคยแต่ไม่ใช่คดียาเสพติด
เพราะฉะนั้นจะมากล่าวหาว่าเขายุ่งเกี่ยวยาเสพติดหรือว่ามียาเสพติดในบ้านเนี่ยไม่ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตอนนี้ยังเหลืออีกห้าคนนะครับตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานในการแจ้งข้อกล่าวหาอยู่
หนึ่งในห้าก็คือหัวหน้าชุดจับกลุ่มในวันนั้นคือนายอัศวินหินเทาปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงด้วยนะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งห้าคนนี้ยังไม่ได้ติดต่อมายังเจ้าหน้าที่เลยนะครับเพื่อจะชี้แจงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
ค่ะแต่ว่าสองในเจ็ดที่ไปมอบตัวแล้วเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าที่เขาต้องทำแบบนั้นก็เพราะว่าในตั้นเนี่ย
ต่อสู้เหมือนกับมีมีดจะแทงเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยิงก็เลยต้องใส่กุญแจมือ
แต่ว่าทางครอบครัวของตั้นที่มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อตอนเย็น ใช่ครับ
เขาก็ยืนยันว่าคุณป้าที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่าตั้นไม่มีอาวุธอะไรอยู่ในมือเลย
จะไปมีอาวุธยังไงจะไปสู้กับเจ้าหน้าที่ได้ยังไงเจ้าหน้าที่มากันตั้งหกเจ็ดคน
ก็ทนายเกิดผลแก้วเกิดก็บอกก็ถ้าคิดว่าตามบันทึกจับกลุ่ม
ซึ่งเขาก็เขียนกันเองในชุดจับกลุ่มเนี่ยบันทึกที่เขียนไว้เนี่ย
งั้นก็ต้องเอาหลักฐานมาแสดงว่ามีดเล่มนั้นมีอะไรบ้าง
มีหลักฐานลายนิ้วมืออะไรของคนตายอะไรยังไงไหมเนี่ยนะฮะค่ะครับส่วน